ก็อย่าเพิ่งเบื่อก็แล้วกันเพราะว่าตราบใดที่คดีมันยังไม่ได้คลี่คลายออกมา
ก็ยังต้องตามกันต่อเมื่อเพราะมีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก

โจ๊กเนี่ยนะคะท่านรองโจ๊กรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ออกมาพูดถึงความคืบหน้าในคดีนี้แล้ว
ว่านะคะพบหลักฐานความเชื่อมโยงว่าแอมเนี่ยมีการสั่งไอ้ตัวไซยาไนด์เนี่ย
โดยสั่งเป็นชื่อ ของบุคคลอื่นแล้วมันไป สอดคล้องกับ ช่วงเวลาที่ปล่อยตัวอย่างที่ คนอื่นไม่มีเอ่อมี
ที่หลังจากสั่งแล้วได้ไม่นานก็มีผู้เสียชีวิตตามมา
ไปพิจารณาจากหลักฐานต่างที่เก็บรวบรวมมา
การก่อเหตุแต่ละครั้งมันมีการเตรียมมีการวางแผนมาเป็นอย่างดี
โจ๊กบอกแบบนี้เลยว่าเชื่อว่าแอมเพียงแค่คนเดียว
ไม่สามารถที่จะก่อเหตุแบบนี้ได้
จะต้องมีคนให้การช่วยเหลือมีคนคอยกำกับมีคนคอยบอก
และบุคคลคนนี้คุณผู้ชมฟังนะคะ
โจ๊กบอกว่าต้องรู้วิชาสอบสวนเพราะอะไรอย่างเช่น
การพยายามที่จะตัดช่วงเวลาบางส่วนออกไป
การส่งของไปให้คนอื่นเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจสอบ
การยืนในเรื่องของ สถานที่อยู่ของตัวแอม
ว่าหลังก่อเหตุแล้วไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
ตรงนี้นะคะก็น่าจะต้องมีคนช่วยเหลือ
แล้วก็ยังมีได้ข้อมูลว่าเอ๊ะ ถ้าอย่างนั้น
หลายคนก็พุ่งเป้าไปว่าใช่อดีตสามีนายตำรวจของแอมหรือเปล่า
ณเวลานี้บิ๊กโจ๊กบอกเดี๋ยวต้องตรวจสอบให้ชัดเจนก่อน
ส่วนเรื่องจะเอาผิดฐานร่วมกันฆ่าได้หรือไม่
มันต้องไปพิจารณาจากพยานหลักฐานทั้งหมดนะคะ

แนวทางคดีหลังจากนี้มุ่งเน้นไปเรื่องการรวบรวมพยานหลักฐาน
เอาผิดบุคคลใกล้ชิดที่คอยให้การช่วยเหลือนี่แหละค่ะ
ส่วนการออกหมายจับในคดีพื้นที่พื้นที่สนทองหล่อ

ก็จะมีการดำเนินคดีด้วยเกี่ยวกับบริษัท
ที่เกี่ยวข้องกับการสั่งไอ้ตัวสารไซยาไนด์อันนี้มา
รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ทำการทุจริต
หรือมีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการที่ปล่อยให้บุคคลทั่วไป
สามารถสั่งซื้อ ได้นะคะแบบ ง่ายดาย คือ จากการที่ผมมานั่งคุย เนี่ย
โดยสายนายเนี่ยถือเป็นสารเคมีควบคุม
จริงคนทั่วไปไม่สามารถสั่งซื้อได้
ส่วนเรื่องของการสอบพยานบุคคลเนี่ยตอนนี้เกือบจะครบถ้วนทั้งหมดแล้วค่ะ มีการวางแผนมาอย่างอย่างดีนะครับนะ มีการสั่งไซยาไนด์นะครับแล้วก็มีการรับไซยาไนด์
เมื่อดูไทม์ไลน์ เมื่อรับไซยาไนด์แล้วนะครับเมื่อไซยาไนด์อยู่ในมือนะครับ
ทันทีที่รับสายนายนะ การตายเกิดขึ้นอย่างชัดเจน
แล้วถี่นะฮะถึงสิบศพ
วันนี้พยานฐานต่างๆที่จะมัดแอมเนี่ยไม่กังวล
แต่วันนี้ที่เร่งรัดอยู่เนี่ย กำลังดูคนรอบข้างอยู่
นะครับนะเพราะการดำเนินการของแอมเนี่ยนะครับ
เหมือนที่ผมพยายามจะเรียนตลอดเวลาว่า
การดำเนินการของแอมเนี่ยแอมคนเดียวเนี่ยทำอย่างนี้ไม่ได้
เนี่ยค่ะบิ๊กโจ๊กยืนยันแบบนี้ตลอดนะคะ

ในขณะเดียวกันนะคะคุณผู้ชมคะมีความคืบหน้า
จากทางด้านของอาจารย์ออสนะคะรองศาสตราจารย์ดรวิรชัยพุทธวงศ์ค่ะ

เจ้าที่ตำรวจเนี่ยจากสภบางแพรราชบุรีและสภดอนตุมนครปฐม
เดินทางเข้าไปสอบปากคำและไปพูดคุยกับอาจารย์ออส
เกี่ยวกับเรื่องผลตรวจแคปซูล
ที่พบจากบ้านของพี่สาวแอมในพื้นที่จังหวัดราชบุรี
อาจารย์ออสบอกแบบนี้ว่าตำรวจมาสอบปากคำ
เพื่อนำข้อมูลไปประกอบให้คดีมันมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น
เรื่องผลการตรวจแคปซูลที่เจอในบ้านพี่สาวของแอม

พบว่าเจอไซยานายในเม็ดยาที่ผลิตขึ้นณเวลานั้น

และเดี๋ยวจะต้องมีการตรวจอีกครั้งเป็นรอบที่สามในสัปดาห์หน้า

เพราะแต่ละครั้งในการตรวจต้องใช้ความละเอียดถี่ถ้วนมากๆ
ส่วนผลการตรวจรอบสองตอนนี้อาจารย์ออสบอกยังไม่ขอเปิดเผย
แต่บอกได้สั้นๆใช้คำนี้ว่ามีความชัดเจนมากกว่าเดิมนะคะ
ส่วนเรื่องของการตรวจสอบของอาจารย์ออส
ตำรวจก็จะนำข้อมูลนี้มาใช้ประกอบสำนวนคดีด้วย
อีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของดาราสาวคุณไอซ์ปรีชยาค่ะ
เดี๋ยวจะมีการเดินทางเข้าไปให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เรื่องของการสั่งซื้อสารไซยาไนด์ที่สนคันนายาว
ในวันพรุ่งนี้บ่ายสองโมงตรงค่ะ